พี่แต้ม ก็ผมตรงกับพี่หมอว่าครับ
ผมเคยศึกษามาว่า คนที่พิจิตเวชจะไม่ทำร้ายผู้อื่น
แต่ที่น่าสังเกตเห็นไหมครับเวลา ตำรวจเนี่ย
ตอนนั้นตำรวจอยู่ข้างนอกด้วยนะแล้วมีกระจกกั้นยังไม่เข้าไปเนี่ย
ผมว่าเสียงของตำรวจที่ไปสั่งเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ยิน
แต่ท่านดูลักษณะไหมว่าพอตำรวจเข้าไปปุ๊บเนี่ย
เขาแสดงบทบาทถึงแบบ เหมือนในหนังเลยแล้วเหมือนต่างประเทศมาก
คือยกมือแล้วคุกเข่าเลย ซึ่งถ้าเป็นคนร้ายบ้านเราไม่ใช่อย่างนี้นะ
เห็นไหมเนี่ยนี่คือการเรียนแบบให้เห็นชัดเจนเลย
แบบที่หมอพูดเลยว่าเนี่ยต้องไปดู
และเอาละที่เวลาพอจับแล้วบอกว่าเอ๊ะเห็นไหมเห็นไหมอะไรต่างๆเนี่ย
ถ้าเรามองด้วยความเป็นธรรมก็อาจจะเป็นไปได้อย่างที่หมอพูด
แต่ถ้ามองกันลึกๆแล้ว ต้องไปดูพฤติกรรมเด็กคนนี้เป็นคนฉลาดนะ
เรียนเก่ง ฉลาดวางแผนขนาดนี้เนี่ย
เขาจะทำให้เขาตัวเขาหลุดหรือเปล่า
ในเวลาอันนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดมีอะไรขึ้นเขาต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่า
อย่างพี่หมอพูดไอ้ตรงนี้สำ
เพราะฉะนั้นหมอจิตเวชเนี่ยเดี๋ยวเขาจะรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย
ทำเพราะแกล้งทำหรือทำเพราะเขาเห็นสิ่งที่
อย่างที่เขาพูดจริงนะครับตรงนั้นต้องมาดู
คือตอนนี้พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหากับเด็กชายวัยสิบสี่ปี
คนนี้เอาไว้ก่อนห้าข้อหานะฮะมีฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
การพกพาอาวุธปืนแล้วก็การยิงปืนห้าข้อหา
เพียงแต่ว่าคือในทางกฎหมายพอเป็นเด็กอายุสิบสี่ปี
คนก็ตอนนี้มุมมองคนก็ยังมองกันว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะได้รับโทษแบบไหนอะไรยังไง
โทษโทษสูงสุดจะไปถึงไหนยังไง คือโทษเนี่ย กฎหมายก็บอกว่าถ้าโทษอายุไม่เกินสิบสี่ปีเนี่ย คือคือไม่
ความผิด แต่ศาล ลงโทษไม่ได้เพราะกฎหมายบอกเลย
ไม่ลงโทษไม่ยกโทษ ไม่ว่าจะไปไปประเมินแล้วจะมีอาการทางจิต

ก็คือยกโทษเลยกฎหมายเขียนว่ายกโทษเลย
อันนี้ไม่ได้ให้สารใช้ดุลพินิษฐ์เลยนะ ใช้คำว่ายกโทษเลย
ผมเนี่ยเรื่องนี้มันไปสะท้อนจิตใจผมตั้งแต่
สมัยผมเป็นสายสืบแล้วครับผมเคยจับเด็กอายุถ้าจะไม่เกินสิบหกปี
สี่คน ขี่รถมอเตอร์ไซค์สองคันตะเวนไปตอนหัวค่ำเนี่ย
ไปเจอเด็กผู้หญิงที่มาซื้อของมั่งอะไรต่างเด็กวัยรุ่นเนี่ย
แล้วก็เอาไปจี้แล้วก็เอาไปข่มขืนห้าสิบลาย ห้าสิบลาย
พอจับเด็กนี้ไปพรุ่งนี้เนี่ยได้รับออกตัวมาแล้ว
คุณรู้ ไหมว่าเด็กห้าสิบคนเนี่ยเขาเห็นมันออกมาเนี่ย เออ
จิตใจเขายังไง พ่อแม่เขาซึมเศร้าขนาดไหน โอ้โห
ดังนั้นไอ้กฎหมายพวกนี้เวลาออกมาเนี่ย
จะคิดถึงคนกระทำมากแต่ไม่เคยคิดผลกระทบกับคนที่ สูญเสียนะ
ไปดูกฎหมายทุกวันนี้ เขาจะอ้างว่าเด็กอ้างสิทธิมนุษยชนต่าง
ผมถามว่าเด็กสิทธิชนเอาละเรารู้แต่เขาก็ทำผิดไง
แล้วคุณทำไมไม่นี่คุณจะเยียวยาไงคุณพูดไหมในกฎหมาย
พูดไหมว่าจะดูแลคนที่สูญเสียอะไรไม่เคยพูดนะ
คือถ้าดูจากกฎหมายถ้าต่ำกว่าสิบสี่หรือว่าไม่เกินเจ็ดปีเนี่ย
อะไร ก็จะไปเรียกบีดามารดาหรือผู้ปกครองมาตักเตือนอะไร
ตักเตือน ให้ไปดูแลอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม
ผมถามว่าแล้วถ้ามาดูแลคุณจะควบคุมได้ต่อไปไหม
ทุกวันไหมอยู่กันทุกวินาทีไหม มันก็จะเป็นอันตรายขึ้นอีก
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง